เป็นภัยของเด็กผู้หญิงแล้วก็สุภาพสตรีที่ไปใช้บริการเรื่องของรถสาธารณะกับแกรปนะฮะ
มีเขาก็ไปโบกไปเรียกแกรปมาใช้บริการ
หนุ่มคนนี้ก็เอาผู้โดยสารไปกระทำชำราว

ตำรวจนครบานแถลงข่าวจับกลุ่มนายวิศนุจันย้อยอายุ สามสิบสี่ ปี

โดยพลตำรวจตรีเสนิทสำรานสำรวนกิจนะฮะเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลหนึ่งเปิดเผยว่า
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องมาจากว่าวันที่ สิบเก้า สิงหาคม
ตำรวจได้รับแจ้งจากผู้ปกครองของนางสาวแอนนามสมมุติอายุ สิบห้า ปี
กำลังเรียนอยู่ระดับปวชบอกว่าหลานสาวเขาถูกคนร้ายแอบอ้างเป็นคนขับรถรับจ้างชนิดหนึ่งนะฮะ
พอใช้บริการก็ลวงไปข่มขืนกระทำชำราวโดยใช้กำลังประทุษร้ายด้วยการใช้มือชกที่ท้องหลายครั้ง
น้องผู้หญิงเนี่ยขัดขืนไม่ได้ด้วยความจุกแล้วก็เจ็บนะฮะ
สุดท้ายคนขับทำการข่มขืนแล้วก็กระทำชำราวในรถของคนร้าย
เหตุเกิดบริเวณทางกลับรถใต้สะพานกรุงทนฝั่งพระนครหรือว่าสะพานสังฮีครับ
ผู้ต้องหาก็โดนจับกลุ่มสารภาพเลยบอกว่าเขาใช้วิธีการนะ
จอดรถดักรอเหยื่อตามป้ายรถต่างใกล้กับสถานศึกษา
เหยื่อซึ่งเป็นเด็กผู้หญิงอยู่ใกล้เคียงกันก็ไปคุยกันผ่านทางแอปพลิเคชัน
หรือบางทีก็เดินเข้าไปคุยเองบ้างแล้วก็อ้างตัวว่า

พร้อมกับอาสาขอไปส่งหน่อยไปส่งที่บ้านที่พักหรือว่าที่หอพักตามที่เหยื่อต้องการนะฮะ
พอเหยื่อหลงเชื่อระหว่างเดินทางผู้ต้องหาก็ใช้การพูดคุยหวานล้อมในเชิงชู้สาวกับเหยื่อ
พอถึงปลายทางก่อนเหยื่อลงจากรถ
ผู้ต้องหาจะให้หมายเลขโทรศัพท์มือถือเอาไว้
โดยอ้างว่าถ้าเกิดอยากใช้บริการเรียกเขาเขาขับแกรปอยู่ในการใช้บริการคราวต่อไป

โทรตรงไปเลยไม่ต้องเสียอะไรทั้งนั้นไม่ต้องเสียเงินให้แอปพลิเคชันต่างนะฮะ
เหยื่อรายใดหลงเชื่อใช้บริการอีก
ผู้ต้องหาก็จะหาสถานที่และโอกาสในการใช้กำลัง
แล้วก็ข่มขืนกระทำชำราวเหยื่อ
ไปฟังเสียงของตำรวจหน่อยนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยจะอาศัยความที่ว่าใช้รถส่วนตัวนะครับ แล้วก็ไปจอดอยู่ตามใกล้สถานศึกษา

แล้วก็มาตรงเทเวศเสร็จแล้วหลังจากเทเวศแล้ว
เนี่ยมันก็จะเหลือผู้หญิงแค่คนเดียว

เข้าไปสภาก็ ข่มขืนนะครับข่มขืนด้วยตอนแรกก็ข่มขู่ก่อนไม่ยอม
เขาก็ทำร้ายแล้วก็ข่มขืนความรู้สึกผมนะผมเชื่อว่าอาจจะมีอีกหลายรายที่โดนอย่างนี้นะครับ ก็ ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ ว่าใครที่มีที่ที่เคยโดนแบบนี้หรือยังไงนะครับ ก็มาติดต่อดูตัวได้ที่สนสามเสนนะครับ
นี่ค่ะคุณผู้ชมคือกรณีนี้ที่เกิดขึ้น
สรุปแล้วคือน้องผู้เสียหายจริงเขาเรียกแกรปอีกคันหนึ่ง
แต่แกรปเจ้าแรกคันแรกเขาไปหลง
แล้วก็เหมือนกับผู้ต้องหาคนนี้ก็เหมือนมาสวมรอย
ครั้งแรกใช้บริการเสร็จสิ้นไปส่งเรียบร้อยแล้ว

แล้วพอรอบสองคราวนี้แหละที่พาไปก่อเหตุ
แล้วจุดที่ก่อเหตุตรงนั้นใต้สะพานกับรถสังฮีเนี่ยนะคุณ
ตอนกลางคืนคือมันก็ค่อนข้างมืดมันมีไฟอยู่ประมาณห้าดวงเอง

เขาไปเอาบัตรประชาชนคุณพ่อมาลงทะเบียน
แล้วพอไปก่อเหตุก็จอดหน้าบ้านคนนะคะ

ก็คือน่าจะใช้จังหวะช่วงนี้ในการที่จะกระทำกับน้อง
หลังจากนั้นเขาก็ขับออกไป

จากการสอบประวัติย้อนหลังพบว่าผู้ต้องหาเคยเป็นอดีตทหารยศ
นายสิบแล้วก็มีพฤติกรรมดังกล่าวหลายต่อหลายครั้ง
แล้วก็เคยก่อเหตุลักษณะแบบนี้กับเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีมาแล้วด้วย
ที่ท้องที่ของสพเมืองนนทบุรี

ปัจจุบันก็หลบหนีคดีอยู่และถูกปลดออกจากทหาร
สุดท้ายก็มาก่อเหตุซ้ำอีกนะฮะ
อันนี้เราไม่ได้หมายความว่าทางด้านของคนที่ขับรถแกรปเป็นคนไม่ดีนะ
แต่นายคนนี้เขาแค่แอบอ้างเอาของพ่อไปสมัคร
แล้วก็บอกว่าเขาเป็นแกรปแล้วก็ไปลวงเหยื่อมาข่มขืน
เพราะว่าพอมันมีข่าวนี้ออกไปเอง
แกรปเขาก็มีการออกประกาศแถลงมาเหมือนกัน
บอกว่ากรณีนี้พอตรวจสอบแล้ว
ว่านายคนนี้เขาไปเอาบัตรประชาชนพ่อมาลงทะเบียน
แกรปก็ทำการตัดสิทธิ์เลยนะคะ

อันนี้คือล่าสุดที่ทางแกรปออกมาประกาศนะคะ
เพราะว่าคนที่จะขับแกรปหรือให้บริการแบบนี้ได้
เขาบอกเลยแหละว่ารูปในแอปพลิเคชัน Grab
ที่เรียกกับใบหน้าเมื่อมาถึงแล้วจะต้องตรงกัน
ถ้าไม่ตรงตัดรหัสทันที